พี่ตี พี่ตีปีใหม่อย่าไปเกะกะใคร สวัสดีครับ สวัสดีครับ

นะ อ๋อ คิดไม่ทัน อ๋อเหรอ

ไทยรัฐแล้วนี่ สวัสดีปีใหม่ด้วยนี่
สวัสดีกี่รอบ
ขอหนึ่งบทเพลงได้ไหมคะ
โอเคค่ะ อันนี้กำลังจะซ้อมนะคะ เพื่อที่จะไปเล่นอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
อันนี้คืออะไรเพื่อนต้องมายืนมอง

นี่คือเบื้องหลังเหรอคะ

มงามอารามแท้

ระวังตกบันได